วันนี้ตกลงที่เราจับตากันมาการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ก็เมื่อวานนี้ก็ถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ย
ญัตติสามารถเสนอซ้ำได้หรือไม่เรื่องของชื่อนายกชื่อเดิมที่ตกไปแล้ว
ผลก็ทราบแล้วคือไม่ได้ ทั้งสองท่านมีความคิดเห็นอย่างไร

คือในภาพรวมนะครับ ต้องบอกว่า ไม่ได้มีอะไรผิดไปจากที่คาดหมาย นะครับ
ที่ศาลท่านรับรับ คำร้องไว้ แล้วสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ครับ

แต่ว่าที่ไม่คาดหมายเลยคือเรื่องของการเอาข้อบังคับการประชุมรัฐสภาเนี่ย
ไม่คาดหมายว่าจะจะจะเล่นมุกนี้ แล้วแถมโหวตชนะด้วย ค่ะ
งั้นการอภิปรายอาจารย์มองว่ามันฟังไม่ขึ้นหรือยังไงคะในแง่มุมในเชิงคือวันเนี้ย

คือโอเคพยายามให้เหตุผลทางกฎหมายกัน ค่ะ
แต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องการเมืองมาแล้ว

แล้วยิ่งสารมีคำสั่งเช่นนี้แล้วเนี่ย
สวท่านที่งดออกเสียงจำนวนมาก

ไอ้โอกาสยิ่งจะไปถึงสามเจ็ด

คือผมเรียนว่าทั้งพักเพื่อไทย

สิบเปอร์เซ็นต์ไปถึงสามร้อยห้าสิบอะไรแบบนี้นะคค่ะ
เพื่อให้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ

ทำไมไม่ปล่อยให้โหวตเพราะยังไงโหวตก็

ผมคิดว่ามันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งเหตุผลนะ

ถ้าหากท่านต้องมาพูดว่าไม่เห็นชอบ
หรือว่างดออกเสียงอีกครั้งแรงกดดันมัน

อย่าลืมว่าการโหวตเนี่ยมันเปิดเผย

อันนี้เป็นการย้ำเขาว่านี่นี่ไม่ใช่ยัตติ

ผู้ชมไทยรัฐทีวี ที่ชมทั่วประเทศจะได้ทราบนะครับว่าทำไมผมถึงไม่เห็นด้วยกับมติอันนี้ คือญัตติที่เขาให้เสนอได้ครั้งเดียวในสมัยประชุมสภาเนี่ย

ญัตติเนี่ยนะครับมันใช้เสียง
สสรับรองแค่สิบคนครับคุณเข็มสอนค่ะ

ใช่ไหมครับขณะที่เสนอชื่อนายกต้องรับรอง
สสเนี่ยห้าสิบคน ครับ
เป็นการเอาข้อบังคับเนี่ยนะครับมาอยู่เหนือ รัฐธรรมนูญอย่างน่าประหลาด

ตัวนี้จะเป็นเกมบีบเพื่อไทย

ทีนี้ไม่ทราบนะว่าทางเพื่อไทยก้าวไกล

เพราะว่าข้อบังคับข้อสามสิบเอ็ดมันก็เปิดช่องตรงนี้อยู่
พี่พี่หนุ่มเมืองจันทร์มองมองยังไงฮะวันนี้
ผมว่าทั้งหมดมันคือเกมการเมืองหมดเลยครับ
แต่คาดเดาไว้ไหมครับว่าจะเสนอทำไม่ได้
มั่นใจนานแล้ว มั่นใจนาน
คือไม่ได้ดูข้อกฎหมายนี่ไม่ใช่นักกฎหมาย
คือดูเกมการเมืองอย่างเดียว คือผมรู้สึกว่าเมืองไทยอย่าไปดูข้อกฎหมายเลย อืม

นี่ นักกฎหมายนักกฎหมายนั่งอยู่นี่
อนเลยแล้วผมจะไม่ต้องสอนหนังสือแล้วอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะ

อย่างน้อยเขาก็ต้องพยายามโหวตกันนะอย่างน้อยต้องใช้เวลาทั้งวัน

คือถ้าหากว่ามันทำกันง่ายไม่ต้องโหวตหรอก
ใช้เสียงข้างมากชนะเลยเขาต้องพยายามโน้มน้าว

แปลว่ามันยังอยู่ในกฎกติกาบางอย่างอยู่อย่างน้อยก็ยังโหวตกันอะอืม
ถ้าไม่มองเรื่องข้อกฎหมายนะพี่หนุ่มเมืองจันทร์นะ

เกมการเมืองที่มองวันนี้ในสภา
เกมการเมืองง่ายๆก็คือว่าปิดทางคุณพิธาแน่นอนไม่ให้เป็น นายก ค่ะ
ไม่ต้องโหวตกันซ้ำแล้วเพราะว่าแบบนี้เนี่ย
คือถ้าโหวตเกิดการโหวตขึ้นมาแล้วคุณพิธาไม่ได้
จะมีนัยสำคัญหรือไม่มีนัยสำคัญ

แต่แบบนี้คือปิดทางเลยว่าไม่มีนะครับ
และเพื่อให้มั่นใจก็คือพอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอีกทีหนึ่งเนี่ย
มันก็ย้ำไปเลยย้ำหัวตะปูไปเลยปึ้งจบ
แล้วก็เชื่อว่าในเชิงการเมืองก็คือว่า
เรื่องนี้ก็คือวิเคราะห์ต่อได้เลยว่า
มันจะจบมาเหมือนกับพรรคอนาคตใหม่

คือคืออนาคตใหม่นั้นเขาถูกยุบนะ
กรรมการบริหารหัวหน้าพักถูกตัดสิทธิ

ว่าเขาไม่รู้ด้วยเงื่อนไขอะไรไม่รู้นะ

ผมรู้สึกว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง

คือขณะนี้มันเป็นความประหลาด

ในสภาผู้แทนชนะเสียงข้างมาก
เพราะว่าเ ขารวมกับสวแล้วเ ขาชนะเสียงข้างมาก ใช่ ค่ะ อืม
นี่จึงเป็นคำอธิบายของปรากฏการณ์เอาข้อบังคับมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ อืม
เพราะว่าพอข้อบังคับรัฐสภาเนี่ยนะครับ
มันคือเรื่องของที่ประชุมรัฐสภา ที่เสียงข้างน้อยรวมกับสวมากกว่าฝ่ายเสียงข้างมาก
ซึ่งอันนี้ผมก็เรียนว่ามันเป็นเรื่องของการเอาชนะทางการเมืองที่ด้วยวิธีการที่
ในหน้าที่สอนกฎหมายนะครับไม่สบายใจ
แต่ว่ากลับมาคำถามของคุณคุณภาคภูมินะครับ ครับ
ผมยังไม่ได้มองไกลไปถึงประเด็นประเด็น คุณหนุ่มเมืองจันทร์นะครับ
แต่ว่ามันเป็นฉากทัศน์หนึ่งที่มีโอกาสจะเกิด

ยี่สิบหกแต่ ว่าอันนี้ ยังไม่ ยังไม่ยืนยันคำถามคือ ตอนนี้ ผมเชื่อว่าจะมีคนไปกดดัน
ซึ่งก็เริ่มทยอยกดดันกันมาแล้ว เพื่อไทยว่า
ถ้ามีก้าวไกล

คือตอนนี้เสียงเนี่ยได้มาแล้ว

บวกกับสวสิบสามคนเนี่ยก็ได้สามร้อย

ต้องเติมด้วยสวหรือพรรคการเมืองอื่น

ได้รอบเดียว ถ้าเกิดรอบของเพื่อไทยเป็นคุณเศรษฐา

ผมว่าเนี่ยการที่เขาทำแบบนี้
คือเพื่อจะเป็นการกดดันเพื่อไทย

คือเพื่อไทยก็ต้องมาติดล็อกตรงนี้เหมือนกัน
มันก็จะมีการตีกรอบที่ชัดมาก
คุณเศรษฐาได้ครั้งเดียวก็ต้องมั่นใจเลย

สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปพร้อมกัน

คือตอนนี้คนรู้สึกว่าก้าวไกล

ทั้งถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่

คือคนรู้สึกว่าเอ๊ะชนะมันพรรคอันดับหนึ่ง
ทำไมถึงโดนโดนกระทำขนาดนี้
ความเห็นอกเห็นใจมันมาที่ที่ก้าวไกลอยู่มาก
แล้วถ้าหากว่าเพื่อไทยไปสลัดก้าวไกลเลยนะ

ผู้ร้ายไปด้วยเป็นผู้ร่วมกระทำการกับก้าวไกลไปด้วย
ผมได้มองว่า ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะ
ในโอกาสที่หนึ่งเนี่ยเขาต้องคิดถึงว่า

ถ้าพักเพื่อไทยไม่ปล่อยมือก้าวไกล

ไม่มีใครตั้งรัฐบาลได้ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เพื่อไทย
ไม่ คืออย่างน้อยเนี่ยมันตั้งรัฐบาลไม่ได้

ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าโอกาสของการเจรจาต่อรอง
ผมว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากกว่าเนี่ยนะครับคือ

ยังมีก้าวไกลอยู่ อ่า เอ้าตอนนี้ขาดห้าสิบเอ็ด นึกออกไหมครับ
คุณภาคภูมิคิดว่าถ้าเป็นคุณเศรษฐาหรือพรรคเพื่อไทย

อาจจะมากขึ้นแต่อาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะ

เพื่อไทยเป็นเบอร์หนึ่งฉะนั้นผมรู้สึกว่าเขาก็รู้ว่าปัญหาของเขาเนี่ย มันเป็นอะไรเพราะคือปัญหาคือต้องได้สามเจ็ดหก นะครับต้องได้การเสียงสนับสนุนฉะนั้นครับ

พี่ตู้บบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบ

เหตุผลแท้จริงจะเป็นข้ออ้างหนึ่งที่สวใช้ได้ฉะนั้นเกมการเล่นก็คือ๑ผมว่าเสียงสวก็จะได้จะได้มากกว่ามากกว่าก้าวไกลไม่ได้๑๓เสียงจะได้มากกว่านั้นการที่สองก็คือว่าเติมพักการเมืองอย่างเช่นชาติไทยพัฒนาอะไรต่างแต่ตอนนี้เกมที่เราเห็นปัจจุบันนี้คือทุกพักเนี่ยเล่นมาก็คือบอกว่าถ้าจะเข้าร่วม

ที่แม้จะเป็นฝ่ายค้านแต่ก็ยังยกมือให้คุณเศรษฐาเพราะก้าวไกลเขาเคยพูดอยู่แล้วว่าเอ่อมันเหมือนกับปิดสวิตช์สวด้วย ด้วยด้วยด้วยด้วยด้วยสสด้วยกัน เอง รักษา ระบบ ใช่ ครับ โหวต เพื่อรักษาระบบ เหมือนที่ก้าวไกลเขาเรียกร้อง ตลอดแต่เขา